คุณผู้ชมเมื่อดูแล้วบอกเลยต้องพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ร้องเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเอ๊ะนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
พาคุณผู้ชมไปดูหลักเรื่องแปลกที่คุณดูแล้ว
จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีด้วยเหรอเนี่ย
เรื่องแรกทำเอาชาวบ้านชัยภูมิ
ต้องยกมือสาธุเดอร์กระทันหันเมื่อเข้าไปเก็บเห็ดป่า
ปรากฏว่าพบรอยปริศนาบนพื้นหินแบบนี้นี่แหละครับ
นี่เป็นคลิปบรรยากาศของชาวบ้านที่เข้าไปเก็บเห็ดในป่าที่บริเวณอุทยานแห่งชาติภูแลนคาจังหวัดชัยภูมิ
ซึ่งบริเวณนี้โขดหินจะเยอะมากและเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์
พอหลังจากฝนตกเสร็จชาวบ้านก็มักจะเข้ามาเก็บเห็ดกันเป็นจำนวนมาก
อย่างชาวบ้านกลุ่มนี้เขาได้มาเก็บเห็ดแล้วก็พบรอยบนหินและเชื่อว่าคล้ายกับรอยพระพุทธบาท
เพราะลักษณะของรอยที่เห็นคล้ายกับนิ้วเท้าทั้งห้าชาวบ้านจึงหยุดเก็บเห็ดกันสักพักแล้วมาพนมมือไหว้สาธุกันก่อน
นี่ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านบางคนก็อาจจะเชื่อว่าเป็นร่องรอยที่เกิดจากธรรมชาติแต่มันก็จะเป็นความเชื่อของใครของมันไม่มีผิดถูกนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็แปลกฝูงตัวต่อจำนวนมากมาสร้างรังปิดตาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่จังหวัดสงขลา
ภาพเนี่ยจะเห็นว่าฝูงตัวต่อดังกล่าวสร้างรังขนาดใหญ่บริเวณดวงตาขององค์พระพุทธรูป
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกเพราะปกติเนี่ยตามพฤติกรรมของต่อ
จะชอบทำรังตามกิ่งไม้ง่ามไม้ขนาดใหญ่แต่กลับมาทำรังบนหน้าองค์พระ
นับว่าเป็นสิ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับชาวโซเชียลที่พบเห็นอย่างมากล่ะครับ
ทั้งนี้ชาวบ้านเชื่อว่าคนที่พบเห็นจะมีโชคลาภ
และเชื่อว่าต่อทำรังในลักษณะนี้เพื่อปกปักรักษาองค์พระพุทธรูปนั่นเองล่ะครับ
เป็นอย่างนี้นี่เอง ดูแล้วก็เอ๊ะ สงสารพระท่าน เหลืออยู่ตาข้างเดียว